ดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีก็ขี่รถจักรยานยนต์
ช่วงนั้นรถมันติดคุณตาก็เลยขี่ออกขวาสุดนะครับ
ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะฮะเขาก็พยายามที่จะแทรกออกมา
จากช่วงที่รถติดนี่แหละครับแล้วมาพุ่งชนคุณตา
กลางลำเลยทำให้รถคุณตาเสียหลักก็ล้มคุณตาซี่โครงหัก
มา สองสาม เดือนแล้วยังไม่มีคู่กรณีมารับผิดชอบ
คุณตาก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องสื่อต่อนะครับ

มันไปจิ้มเขาเนี่ย
นั้นคือเขาโผล่มา
กลางลำ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณพ่อมาหรือคุณพ่อย้อนเนี่ย คุณพ่อเดินอ่าคุณพ่อย้อนมาตรงนี้ครับ อ๋อคุณพ่อมาอ๋อเขาจิ้มนี่ใช่ไหม ใช่เขาจิ้มมา อ๋อคุณพ่อ
รถใหญ่คันนั้นปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งโผล่ออกมา
แล้วก็จะออกเลนส์อีกฝั่งตรงข้ามไงนะครับ
ไปจิ้มกันกลางคันแบบนั้นนะครับ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้

พอออกมาแล้วปุ๊บเขาจะไปทางขวาด้วยนะ

หัวมันก็เลยหักไปแล้วไปชนกับรถของลุงพอดี
เขาก็อาจจะไม่คิดว่าจะมีรถจักรยานยนต์
ที่แบบว่าขี่มานอกเลนแล้วไงคุณ
โอ้โหคุณแต่มันก็ไม่คิดไม่ได้หรอก
ถนนก็เนี่ยเห็นไหมรถใหญ่อีกอะค่ะ

คุณตาที่รับบาดเจ็บคือคุณตาอุดมเขต
สุธิกรรมลาอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณตาขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีส้มดำนะครับ
ทะเบียนกรุงเทพกลับบ้านระหว่างทางนะฮะ

มุ่งหน้าเข้าวงเวียนบริเวณป้อมปีกกา
ก็ถูกรถจักรยานยนต์สีแดงจำทะเบียนไม่ได้

ทำให้คุณตาอุดมเขตได้รับบาดเจ็บนะครับ
คุณตาสวมหมวกกันน็อกรองรับเอาไว้

ตอนที่คุณตาล้มหัวฟาดพื้น
วกกันน็อกแตกพังเสียหายเลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญคุณตาอายุมากแล้ว
ได้รับบาดเจ็บหนักซี่โครงหักสองซี่

ต้องทำกายภาพบำบัดทุกสัปดาห์
คุณตาเดินให้ดูนะฮะตอนที่เราไปสัมภาษณ์คุณตา

ช่วงแรกนะต้องปิดร้านทำให้เสียรายได้
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์คันนั้นนะ
ตอนนั้นช่วยอุ้มร่างคุณตา

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะฮะ
ฟังเสียงคุณตากันหน่อยนะครับ
ตำรวจเขาบอกว่าให้ไปเอาทะเบียนรถมาหลักฐานมา

ครับ ลักษณะนี้อยากฝากเป็นอุทาหรณ์ ให้ให้ตำรวจ
ให้ตำรวจคือ ให้ดูแลประชาชนให้ให้ดีหน่อย
ไม่ใช่ปล่อยป่าละเลยแบบนี้

คือคุณตาสะท้อนไปถึงปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุแล้วนะ
และสะท้อนปัญหาการทำงานของเจ้าหน้าที่นะฮะ
หลังแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการ
ตำรวจบอกว่าให้ไปหาข้อมูลคู่กรณีมาให้ตำรวจเองหน่อย

คุณตาแล้วก็ลูกชายบอกอึ้งเลยนะฮะ
พูดไม่ออกเลยรู้สึกหมดหวังทันทีคุณ
หมดหวังกับอะไรหมดหวังกับการที่คู่กรณีหนีไปละหนึ่ง

เออนะฮะเพราะคุณตาบอกว่าตาเองก็เป็นประชาชน
ตาดำธรรมดาจะไปหาข้อมูลมาได้ยังไงนะฮะ
นี่ผ่านมาสองเดือนแล้วคดียังไม่มีความคืบหน้านะครับ
อนให้ตำรวจเจ้าของคดีเร่งตามตัวคู่กรณีมารับผิดชอบด้วย
อย่าผลักภาระให้ประชาชนต้องเผชิญชะตากรรมกันเองนะครับ

นี่คือเสียงสะท้อนของผู้ประสบเหตุนะฮะ